ตีหนึ่งถึงตีสองประมาณนั้นนะครับ

เหมือนเป็นเสียงหายใจกระทบหน้าเราอย่างนี้ครับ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

ที่เราพบกันเราพบกันก่อนถึงวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรัก
แต่วันนี้เราจะมาพบกับความหลอนกันก่อน

กับเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกัน
เกี่ยวกับเรื่องของบ้านหลังหนึ่ง
ที่เขาตั้งชื่อมาว่าเป็นบ้านโลงคู่

ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องหลอน

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปครับว่า
ก่อนที่จะถึงวันแห่งความรัก
เรามารับความหลอนกันก่อน

เจ้าของเรื่องบ้านโลงคู่

ก็มีสองเรื่องที่เราได้คุยกัน

วันนี้เรามาพูดคุยกันในสถานีผีดุกันแบบเห็นหน้า

ครั้งแรกก็ต้องมาถ่ายถามกันก่อน

ปกติผมจะมีกราฟความเชื่อให้๑๐๐
พูดถึงเรื่องของการเชื่อเรื่องผีคุณกั๊กเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์?
ก่อนหน้านี้อาจจะสัก ห้าสิบหกสิบ จากเรื่องเล่า

แต่หลังล่าสุดผมคิดว่า เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ

เพราะว่าผมค่อนข้างประสบมารวมถึง
สิ่งที่จะนำมาเล่าในเรื่องนี้ก็เป็นของคนรอบตัวด้วย
กลัวมากน้อยขนาดไหน
กลัวครับ แต่ยิ่งเจอก็ยิ่งเข้าใจ

เข้าใจว่าอะไรทำให้เรากลัวมากกว่า

ว่ายิ่งเจอยิ่งเข้าใจเข้าใจผี

เข้าใจความกลัวเกิดจากอะไร

บางอย่างบางเรื่องในในเรื่องนั้นๆ

ที่เรานิยามมันเป็นตัวตนซะด้วยซ้ำ

ของความกลัวที่เกิดขึ้นกับเรื่องผี
แต่ละเรื่องที่ที่ผมเลือกเล่ารวมถึง
ผมว่านักเล่าคนอื่นด้วยครับพี่แจ๊ค
เรามีการจำแนกความกลัวที่แตกต่างกันไป
ในส่วนของคุณกั๊กก็จำแนกความกลัวออกมา

เรื่องของบ้านโลงคู่ เป็นยังไง

เรื่องบ้านโรงคู่เนี่ยเป็นประสบการณ์ของเพื่อนผม
เป็นเพื่อนที่เราเพิ่งจะรู้จักกันไม่ได้นานมากนะ

ตอนที่ผมรู้จักเขาก็ประมาณ
หลังวันเกิดผมประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว
ฉะนั้นเรารู้จักกันประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพื่อนแฮงเอาท์กันเป็นเพื่อนของเพื่อน
ทีนี้เนี่ยช่วงที่เขาเล่าให้ผมฟังเรื่องนี้
เป็นช่วงที่ผมเริ่มออนเทปแรกที่เป็นไพ่เปิดวิญญาณไปก่อน

เฮ้ยนี่ถ้าสมมุติมีโอกาสได้เล่าอะ

แล้วแล้วทีเนี้ยฮะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า
ค่อนข้างประทับใจที่เป็นเรื่องของคนอื่น
น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมเลือกมาเล่า
แล้วก็ ตรงกันกับช่วงใกล้เทศกาลของความรัก
เรื่องนี้ก็น่าจะบอกนิยามความรักได้หลายรูปแบบ
ทั้งคนที่เชื่อในความรัก

สิ่งที่ตัวเองเรียกว่าความรักอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้
โอ้โหเปิดหัวมาซะอย่างนี้คุณกั๊ก

เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทผมโดยตรง
นะครับแล้วก็ ผมขออนุญาตเงียบตัวละครไม่กี่ตัวแล้วกัน
ผมให้ตัวละครเพื่อนผมว่าชื่อคม
แล้วก็แฟนเก่าคนนี้เขาชื่อสันแล้วกันฮะ
ย้อนกลับไปประมาณ สิบ ปีที่แล้ว
น่าจะตกประมาณช่วงปี สองพันสิบสอง
ก็เรื่องเกิดที่จังหวัดบ้านเกิดผมเองแหละ
ถ้าเกิดใครติดตามฟังก็น่าจะทราบว่าเป็นเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้นะ
เพื่อนผมที่ชื่อคมคนนี้เนี่ยตอนนั้นเขาเรียนอยู่ที่
สถาบันคล้ายๆอารมณ์เทคโนอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วก็เขาเริ่มใช้ชีวิตแล้วก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง

และทีนี้เนี่ยเออพอเขาเจอกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์รู้จักมาก
จีบชอบกันไปเรื่อยๆจนทั้งคู่ตัดสินใจ

ก็พัฒนากลายเป็น อ่าใช่ใช่ซึ่งซึ่งซึ่ง
แฟนเก่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน
ทีนี้เนี่ย มันจะมีหมู่บ้านใหม่ซึ่ง

อ่าเป็นเป็นล็อกล็อกถูกต้องอารมณ์ประมาณนั้นฮะเป็นเป็นหน้าห้อง แคบๆแล้วก็เป็นทางยาวกว้างๆอย่างเงี้ยนะฮะ
พี่สันซึ่งเป็นแฟนเก่าของเพื่อนผมคนนี้
เขาก็บอกว่าเออโครงการนี้น่าสนใจจังเลยลองเข้าไปดูกันไหมอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนผมก็ไปกับพี่เขา
ทีนี้ระหว่างที่ขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามบ้านแต่ละล็อกมาเรื่อยเนี่ย
เขาไปถูกใจบ้านหลังหนึ่งอยู่ล็อกเกือบสุดท้าย
แล้วก็จริงบ้านหลังนั้นเท่าที่เพื่อนผมเล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยครับเป็นลักษณะบ้านจัดสรรธรรมดา
อันนี้คือบ้านมือหนึ่งบ้านใหม่ใช่ไหม ใช่
ครับเป็นบ้านมือบ้านใหม่โครงการเพิ่งสร้างเสร็จ
แต่เหมือนกับเจ้าของเขาสร้างไม่กี่ล็อกเพื่อที่จะปล่อยให้คนเช่า
แล้วก็ ไม่รู้ด้วยเหตุอันใดเขารู้สึกแฟนแฟนของเพื่อนเนี่ยรู้สึกถูกใจบ้านหลังนี้มาก
สันบอกว่าโหชอบบ้านหลังนี้จังเลยเนี่ยเราโทรหาเจ้าของเขาเลยได้ไหม

ทีนี้ตอนนั้นเพื่อนผมก็ไม่ได้คัดค้านอะไรก็โอเคดีซะอีกจะได้แยกออกมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันสองคน
ลองดูว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
ทีนี้หลังจากเดินดูบ้านเนี่ย ตามที่เล่าคือมันจะมีพื้นที่หน้าบ้านเล็ก
พร้อมกับประตู หน้าต่างบานเกล็ดใช่ไหมครับ
พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องสองล็อก
คือห้องแรกห้องกลางและห้องสุดท้ายที่เป็นหลังบ้าน
เขาก็ถูกใจมากเขารู้สึกว่า ยังไงเนี่ยก็อยากย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เร็วจัง
เหมือนต้องมนต์อะไรบางอย่างที่ที่แบบต้องการย้ายมาอยู่ตรงนี้ทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทีนี้หลังจากที่เขาลองย้ายเข้ามา
ช่วงแรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเอาหมามาเลี้ยงได้ตัวหนึ่ง นะครับ
หลังจากที่อยู่บ้านหลังนี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจาก
คนที่น่ารักคนที่เป็นที่รักของทุกคนคนที่เข้าหาคนอื่น
คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดียิ้มแย้มเอาใจใส่แฟนอย่างเงี้ย
เพื่อนผมเริ่มรู้สึกว่า แฟนเขาเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
จากเคยนอนหลับปกติสองสามทุ่ม เริ่มนอนดึกขึ้น ดึกขึ้นเรื่อย
จากเป็นคนพูดจายิ้มแย้ม กลายเป็นคนค่อยๆเก็บตัวไม่ค่อยพูด
พอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บ เริ่มรู้สึกว่า แฟนเรากลายเป็นคนอื่น
สายตาไม่เหมือนเดิม หรือวิธีการพูดการ เขาเรียกการตอบสนองต่อต่อต่อต่อการมีปฏิสัมพันธ์กันอย่าง
มันเปลี่ยนไป อ่าเช่นเรียกพี่สันอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนคือว่าไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็จะกลายเป็นแบบ ค่อยๆหันมาช้าๆไม่ตอบ หรือบางทีตอบช้าหรือรู้สึกตัวอีกทีแล้วค่อยมาตอบอย่างเงี้ยฮะ
เรื่องพวกนี้ก็ค่อยๆเกิดขึ้นไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันนอกเหนือจาก เรื่องของคนสองคนที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้นแล้วเนี่ย
สุนัขเริ่มค่อยๆหายไปจากบ้าน เรียกกลับบ้างไม่กลับบ้างจนสุดท้ายเนี่ย วันหนึ่งสุนัขตัวแรกหายไป จากบ้านเลย ครับ
เพื่อนผมเองก็ค่อนข้างเดือดเนื้อร้อนใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยสังเกตพฤติกรรมของของแฟนเขาเรื่อย
แล้วก็พยายามที่จะ เช็คตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้หลายกรณีนะครับพี่แจ๊คเช่นบางคนบอกว่า
อาจจะเกิดจาก มีเกี่ยวกับเรื่องพวกสารเสพติดหรือเปล่านอน ไม่หลับเป็น โรคซึมเศร้าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม อืม
แล้วก็เขาพยายามเช็คทุกอย่างแล้วแล้วก็พาไปหาหมอเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าข้าวปลาก็ไม่ค่อยกิน อย่างนี้ครับแต่ว่าน้ำหนักซูบลงเรื่อยๆเหมือนคนถูกกินจากข้างใน
ทีนี้ พอเริ่มหาสาเหตุไม่ได้อย่างเงี้ยฮะเพื่อนผมก็เริ่มกุ้มใจ
ตอนแรกพยายามเช็คว่าเขาเป็นโรคร้ายอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าเช็คทุกอย่างแล้วออกมาปกติ
แค่เหมือนเป็นแบบนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยอะไรพวกนี้
ทีนี้พอได้คำตอบจากเรื่องตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
จนกระทั่งวันหนึ่งพอผ่านไปสักประมาณสามเดือนอย่างเงี้ยไม่เกิน
ในคืนนึงเขาเขาเล่าว่านะฮะ

ซึ่ง พอเขาตื่นมาประมาณช่วงกลางคืนตีหนึ่งถึงตีสองประมาณนั้น
สิ่งที่เขาเห็นคือพอเขาเบิกตาโพรงเนี่ยมันเหมือนมีคนหายใจรถหน้าเขาที่นอนอยู่
เพราะปกติเขาจะนอนกับแฟนสองคนใช่ไหมครับ แล้วพอเหมือนเป็นเสียงหายใจกระทบหน้าเราอย่างเงี้ยฮะ
พอเขา เปิดตาโพลงขึ้นมาเป็นแฟนเขาจ้องหน้าค่อมอยู่ข้างบน
กลายเป็นแฟนเขาเอง ค่อมอยู่แล้วก็หายใจใส่หายใจลดหน้า ใช่ครับ ใช่ครับ
จนกระทั่งลืมตาขึ้นมาแล้วก็เหมือนในปากเขาว่าพึ่มพำคาถาอะไรสักอย่าง
แล้วก็ผมพยายามถามแล้วว่ามันเป็นทางพุทธทางเขมรทางอิสลามหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาบอกว่าจริงๆณตอนนั้นคือเขาอัดใส่โทรศัพท์มือถือไว้ จากจากจากสิ่งที่เขาเจอ
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นคือแฟนเขาไม่รู้สึกตัวเลยเหมือนใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
แล้วคอมเขาอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับเหมือนจ้องตาหายใจ ใส่ใส่บนหน้าจนกว่าพอเพื่อนผมลืมตา

ทีนี้เขาก็กลัวมากแล้วเขาก็พยายามตีหน้าอย่างนี้ครับว่าแบบเป็นอะไรเธอเธอตื่นอะไรอย่างนี้ฮะ
จนช่วงแรกเขาก็มีแบบรู้สึกตัวบ้างมีแบบ เกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็หลับต่อ
จนพอเรื่องพวกนี้เกิดวนๆซ้ำๆในขณะเดียวกันอาการที่ไม่หลับไม่นอนไม่ไปทำงาน หรือ สิ่งที่เกิดขึ้นจนกันเขาออกจากสังคมภายนอกครับ
จนทำให้เขาเริ่มอยู่โดดเดี่ยวเริ่มเก็บตัวกับเพื่อนผมเองเขาก็เริ่มไม่ค่อยคุยข้าวปลาก็ไม่ค่อยกินกลางคืนตื่นกลางวันนอนอะไรพวกนี้ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเพื่อนของคุณกั๊ก อัดเสียงโทรศัพท์ไว้บันทึกวิดีโอไว้เหรอ ครับ เป็นโนเกียครับมันเหมือนบันทึกเสียงเอาไว้ครับ อ่าแล้วเขาได้ระบุไหมครับตกลงแล้วมันมันเป็นเสียงสวดอะไรหรือเราได้ยินได้ฟังไหม
ผมเขาเก็บไว้ในอีกเครื่องหนึ่งทีนี้ผมมันเนื่องจากมันเป็นเรื่องที่ที่เขาเล่ามาอีกทีนึงแต่ว่าในตัวสิ่งที่เขาเล่าแล้วผมผมเชื่อสุดใจแล้วพี่แจ๊คว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงคือเขาจะมีพวกเรื่องของรูปถ่าย เช่นแหวนบ้านหลังนั้นหมาตัวนั้นรูปของพี่ ใช่ว่าแบบเนี้ยลองดูสิเระหว่างที่เขาเล่าไปเขาก็เปิดให้เราดู นี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ระหว่างที่เล่า ใช่ครับแต่ทีนี้เนี่ยพอผมก็ถามว่าแล้วสรุปเสียงนั้นมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับยังไง แต่เสียงนั้นเราไม่ได้ยินถูกไหม
ริกรรมคาถาให้ตัวเองมีพลังอำนาจเหมือน
ยิ่งกว่าเจ้าของร่างที่เขาสิงอยู่
ใช่ครับคือในความเข้าใจผมเนี่ยคือ
เราเป็นมนุษย์เนาะมีกายหยาบใช้ทำบุญได้สร้าง

ฉะนั้นสิ่งที่เขาขอเหมือนนะตอนนั้นคือ

ช่วยตอบรับหรือเปล่งเสียงที่เขาต้องการพูด

แล้วเพื่อนผมก็ไม่ยอมพูดนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
จนเริ่มหนักข้อขึ้นเริ่มมี
วันดีคืนดีนอนหลับอยู่จากที่นอนค่อมหายใจลดหน้าอย่างนี้ครับ
เริ่มมีของมีคม เริ่มมีมีด
เริ่มมีทั้งจี้ตัวเองหรือจี้เพื่อนผมอะไรอย่างนี้
จนสุดท้ายแล้ววันหนึ่งภาพเดิมก็เกิดขึ้น

แต่รอบนี้นอกเหนือจากสิ่งที่กลายเป็นแค่บริกรรมคาถา
เพื่อนผมเหมือนเหมือนพยักหน้าตอบรับหรืออะไรประมาณนี้
บอกว่าได้เอาไปสิเอาเลยอะไรประมาณนี้ฮะ
แล้วเท่านั้นนะครับแฟนเพื่อนผมก็หัวเราะขึ้นมา

แล้วก็ เขาก็อ้วกออกมาตามทางอะครับเป็นน้ำสีเขียวทางบ้านเลย
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้น เขาก็ป่วยสุดแบบนอนติดเตียงนะฮะ
ทีนี้เพื่อนผมก็เริ่มร้อนใจว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไรกันแน่
เขาก็เลยไปให้พ่อเขาลองตรวจดู
ซึ่งซึ่งเป็นมีวิชาเกี่ยวกับทางครูหมอโนราทีนี้
เขาก็เลยนั่งรถกลับมาที่ภูเก็ตเพื่อมาดูบ้านหลังนี้

ห้องกลางห้องที่สองที่เพื่อนผมกับแฟนเขานอนนะครับ
เขาบอกว่าเนี่ยใต้นี้เป็นโล่งขูนะ
เป็นผู้ชายกับผู้ชายตายฟังด้วยกันสองคน

มีศพถูกฝังอยู่ด้วยกันสองคน
ใช่เรื่องนี้ไม่เคยไม่เคยถูกขุดคดเพราะมันไม่ใช่บ้านของเขาเอง
แต่สิ่งที่พ่อของเพื่อนนะครับเขาชี้ลงไปตรงใต้พื้นซีเมน
เขาบอกว่าใต้พื้นบ้านห้องนี้ มีผู้ชายกับผู้ชายสองคนฝังอยู่ในโรงคู่กัน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมารับแฟนไป

แล้วเขารู้สึกว่าเขาค่อยเสียแฟนเข้าไปเรื่อย

สุดท้ายแล้วเหมือนใครก็ไม่รู้สิ่งร่างอยู่ในบ้านหลังนั้น
จนก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มแย่ลง
จนพี่เขาจะเสีย
คือพี่คนนี้ที่เป็นแฟนของเพื่อนผมนะครับ
เขาอยู่ที่บ้านหลังนั้นจนจนก่อนเสีย
แล้วเขาก็บอกว่า ช่วยกลับมาดูเขาหน่อยได้ไหมเหมือน
เหมือนเขารู้ว่าสุดท้ายเขาเขากำลังจะไปแล้วอะครับ
แล้วก็ เพื่อนผมก็เลยกลับมาดู

ห้องสุดท้ายในบ้านหลังนั้นมันจะมี
ห้องหนึ่งที่เป็นโซ่มัดเอาไว้อยู่

มัดประตูหลังบ้านอย่างเงี้ยฮะ แล้ว อ่า
ก็เอาโซ่คลองไว้คบกับแม่กุญแจ

แล้วแล้วเจ้าของบ้านเขาเขาปล่อยให้โซ่

ใช่ครับก่อนที่จะขายแล้วเขาก็บอกว่า
เท่าที่ถามผมถามเพื่อนเขาบอกว่าอ๋อ
เนี่ยเก็บของตั้งแต่ช่วงที่สร้างบ้าน

อันนี้บ้านซื้อนะ

อ๋อโอเคถ้าบ้านเช่ายังพอเข้าใจได้

ปุ๊บก่อนที่จะเสียครับ
เขาก็เลยลองเลื่อยโซ่หลังบ้านอันสุดท้าย
เพราะว่ายังไงก็น่าจะต้องย้ายออกอยู่ดีใช่ไหมฮะ

เปิดเข้าไปในห้องมันเจอต้นโพต้นหนึ่ง

ใช่ ที่ที่ยังต้นไม่ใหญ่มากนะครับ

แล้วเพื่อนผมก็เอาน้ำร้อนไปลด

เสร็จปุ๊บ วันรุ่งขึ้นพอ เขากลับมาดูอีกทีก็คือ

ไม่รู้ฮะอันนี้เป็นปริศนา
แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่รู้มันจะตอบ
คำตอบกับกับสิ่งที่เขาทำได้หรือเปล่านะฮะ อ่า
ทีนี้พอ พอแฟนของเพื่อนเสียเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
เขาเพิ่งมาดูในแหวนตอนวันที่จะเผาศพ
คือแม่แม่ญาติของทางพวก แฟนของเพื่อนอย่างนี้ครับ
ก็มาจากต่างจังหวัดเขาก็ค่อนข้างเสียใจมาก
เพราะว่าพี่เขาเป็นลูกชายคนโต
แล้วเสร็จทีนี้เพื่อนผมเนี่ยตอนนั้นยังยังเป็นเด็กอยู่ฮะ

แล้วก็เหมือนเท่าที่เพื่อนเล่าคือการงานศพแม่เขาชี้หน้าด่า
บอกว่ามึงทำคล้องไส้ลูกกูจนลูกกูตายเลยคือ

คิดว่าลูกตัวเองโดน ทำของใส่

เสร็จทีนี้เสร็จปุ๊บก่อนวันที่จะเผาอะครับ
มันต้องถอดพวกของเครื่องประดับทุกอย่างในร่างกายออกใช่ไหมครับ
แล้วอย่างสุดท้ายที่ติดนิ้วพี่เขาไว้ก็คือ
เหมือนเป็นแหวนเงินแหวนเงินคล้ายที่ผมใส่อยู่อย่างนี้ครับ
แล้วก็มีเพชรเพชรเม็ดหนึ่ง
แล้วก็เพื่อนผมบอกว่าแม่เขาพยายามถอด

แล้วก็เพื่อนผมเป็นคนเดียวที่ถอดออก
แล้วพอถอดออกมาจากนิ้วอะฮะ
ข้างในของแหวนสลักเป็นชื่อของฝรั่ง

ชื่อเจฟฟี่ ถึงมีชื่อเจฟฟรีย์
และเขาเพิ่งไปถามกับทางบ้าน
หรือว่าไปค้นว่าสุดท้ายแล้วพี่คนนี้
แต่งงานกับฝรั่งที่เมืองนอกอยู่แล้ว
แล้วเพื่อนผมเป็นความรักซ้อนที่เพิ่งมารู้อีกที

เขาจะกลับมาหาเพื่อนผมทุกปี

ทุกๆครั้งเขาก็จะกลับมาประมาณวันที่สิบสองเมษาคือวันเกิด
หรือวันครบรอบวันเสียของเขา

ห้องเพื่อนผมจะเป็นคล้ายห้องเช่าในเคหะเนี่ย อืม
ก็จะเป็นพวกหน้าต่างบานเก็ตเหมือนเดิม
เขาบอกว่าเขาจะเห็นเป็นเหมือนรูป

มาถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างนี้
แต่มาในรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ

จากที่เพื่อนผมเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง

แล้วก็กลับไปเล่าพวกตัวรายละเอียดอื่นที่
ที่ที่น่าจะเหมือนตกหล่นในเรื่อง
เช่นแบบว่าผมฝันเห็นพวก

แล้วก็ห้องสุดท้ายเปิดไม่ได้ประมาณนี้
แต่ผมเปิดไปแล้วเห็นเป็นรูปเคารพที่เป็น
เป็นรูปปั้นสีดำสีขาว
อันใหญ่เป็นเป็นลักษณะ
เหมือนเหมือนเป็นรัฐธิอะไรประมาณอย่างประมาณ

เพื่อนผมบอกว่าใช่ประมาณนี้หรือเปล่า
แล้วเขาก็ไปค้นมาแล้วมันเป็นเหมือน
เหมือนขนาดประมาณพระเครื่องอย่างนี้ครับ
แต่มันเป็นรูปปั้นเป็นนิ้วเป็นมือเป็นอันเล็กๆออกมาจาก

เหมือนมันเป็นรูปปั้นรัฐธิประหลาด

เขาเป็นของที่เขาพกไว้ในเกะอยู่ในห้องที่บ้าน

เพื่อนตัวเองพกไอ้ของสิ่งนี้
เดี๋ยวนะผมยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเดี๋ยวนะ

ที่ครอบครัวบ้านของพี่เขาเคยบอกว่าทำของใส่ลูกเขาหรือเปล่า
คุณกั๊กกำลังจะบอกว่าอันนี้ไม่รู้นะ ว่าเพื่อนเป็นคนทำของใส่จริงหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน
ระหว่างช่วงที่เขากลับมาหาเพื่อนผม
สิ่งที่เพื่อนอันนี้ในมุมของนี่คือเรื่องที่ที่คนข้างนอกมอง

เขามองว่า ในทุกครั้งที่เขากลับมาหาหาเพื่อนผม ครับ

แต่เหมือนมาถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม

หมาเราไปไหนแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เขากำลังรู้สึกว่า เหมือนบ้านหลังนั้นหาตัวตายตัวแทน
เขาเป็นโรงคู่ที่เขาอยู่ด้วยกันมา
แล้วจะต้องเป็นคู่ คู่ผู้ชายกับผู้ชายที่ไป
ดูแล้วรู้สึกชอบ อยู่แบบโหอยากได้บ้านหลังนี้มาก ชอบ

เหมือนถูกอะไรบางอย่างโดนจิตโดนใจอยากให้เป็นอยากให้มาเช่าที่นี่อยู่
ฉะนั้นจากถ้าเกิดเป็นจากเรื่องนี้ผมกำลังคิดว่าไม่คนใดคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังนั้น
เข้าใจไหมครับคนหนึ่งอาจจะไปเกิดแล้วก็ไม่รู้
หรือใครสักคนหนึ่งรออยู่
รออยู่ให้คนนี้มาอยู่แทนก็เป็นไปได้
หรือเขาทั้งคู่อาจจะช่วยกันบางอย่างเพื่อให้คนนี้ไปอยู่แทน
หรือมันอาจจะเป็นเวรกรรมถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มันมันเป็นอย่างที่ตัวคุณกั๊กตัวผมเองเท่าที่ฟังมาแล้วมันรู้สึกมีข้อกังขาและข้อสงสัย
เพราะว่าจากเครื่องลางผมเรียกว่าเป็นเครื่องลางของขังชนิดหนึ่งที่คุณกั๊กเล่าให้ฟังกันแล้วกันเป็นลักษณะของโทษนะฮะเป็นอวัยวะเพศ
ใช่ครับ เป็นหญิงเป็นถ้า แล้วก็มีมือ
ถ้าผมบรรยายลักษณะนะนี่คือจากความฝันผมนะครับอย่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันว่ามันเป็นสิ่งผมอาจจะตกค้างมาจากจิตสำนึกที่ผมฟังจากของเพื่อนก็ได้
ถ้าให้บรรยายลักษณะเนี่ยสมมติของผู้หญิงมันจะเป็นลักษณะเป็นรีแบบนี้ครับแล้วรอบๆมันจะเป็นเหมือนนิ้วที่ทำปางเป็นมุทาลักษณะเนี่ย ในฝันผมมันเป็นควันธูปขึ้นมาแบบนั้นสีขาวเป็นของผู้ชายสีดำเป็นของผู้หญิง
แล้ว ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับตอนที่เราไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกอ๋อไอ้นี้ป่ะ แล้วเขาก็เอา มาให้ดู อันนี้ ป่ะแล้ว ก็ไปล้วงตรงเกะแต่มันเป็นเป็นรูปอันเล็กๆเป็นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เป็นเหมือนกับที่เราฝันป่ะ เป็นของผู้หญิงโทษของผู้หญิงหรือของ ผู้ชาย ใช่ ของผู้หญิงสีดำเป็นแนวนอนครับ

ผมเดาว่าไอ้สามท่อนที่ที่คุณกั๊กบอกก็คือ
ห้องรับแขก ห้องนอนและในส่วนของหลังบ้าน

แต่ในส่วนของหลังบ้านอันสุดเนี่ยมันจะมีประตูอยู่อันหนึ่ง
ที่เขาจะเอาโซ่เนี่ยคล้องล็อกเอาไว้
นั่นคือกฎกติกาที่ทางเจ้าของเขาบอกว่า
ห้องนั้นไม่ต้องไปสนใจมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหม

ถังสีอุปกรณ์ก่อสร้างต่างมันเก็บอยู่ในนั้น
อยู่ได้ตามปกติแค่ไม่ต้องไปยุ่งกับห้องนั้น
แต่ด้วยความที่แฟนของเพื่อนคุณกั๊กอะ
เหมือนกับโดนอะไรบางสิ่งบางอย่าง

ไม่ได้สนใจไอ้โซ่ตรงนั้น

หลังจากที่เช่าอยู่แฟนเพื่อนคุณกั๊ก

จากคนปกติกลายเป็นคนที่พูดคำ

เหมือนกับไม่เอาสังคมไม่เอาอะไรเลย

ตอนที่เพื่อนคุณกั๊กนอนอยู่
แล้วก็เอ๊ะใครมันมาลดหายใจใส่หน้าวะ
ลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าเป็นแฟนตัวเอง

แล้วพอเพื่อนคุณกั๊กลืมตาขึ้นมา
แฟนคนนี้ห้องอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ใส่หน้า
ซึ่งมันเป็นคาถาอะไรก็ไม่รู้

แล้วเหมือนกับมีอยู่คืนนึง
เขาก็นอนละเมอเหมือนกับละเมอเนอะ
ท่องคาถาใส่หน้าแล้วเพื่อนคุณกั๊ก
ขานรับอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
กลายเป็นว่าเหตุการณ์มันหนักขึ้นหนักขึ้น

จนกระทั่งให้พ่อของเพื่อนคุณกั๊กมาดูที่บ้าน
เขาบอกว่าใต้บ้านนี้มีศพอยู่สองศพ
ถูกฝังเอาไว้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่มีการพูดถึงศพสองศพที่อยู่ใต้นั้น
แล้วก็ ผลสุดท้ายก็ไปตัดไอ้โซ่ที่อยู่ข้างหลัง
ปรากฏว่าในห้องนั้นเนี่ยมันมีต้นโพอยู่
ซึ่งเพื่อนคุณกั๊ก

มันคือพิธีกรรมอะไรบางอย่างวะ

แล้วตัวเองก็ถูกให้กลับบ้าน
แล้วแฟนของเพื่อนคุณกั๊กก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจนกระทั่ง

หรืออาจจะรู้อยู่แล้วก็ไม่รู้

ถ้าเป็นต่างชาติถ้ามีแหวนแต่งงาน

ถ้าเรื่องนี้มันเลวร้ายขนาดนั้นจริง
เพื่อนคุณกั๊กเป็นคนทำคุณสัยใส่ตามที่
ทางครอบครัวของแฟนเพื่อนคุณกั๊กเขาคิด

ผมถึงได้บอกตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องว่า

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนผมไม่รู้เลยจริงว่า
คนที่ตัวเองรักมีความรักอยู่แล้ว

แต่ ฉัน อยากได้ ก็ยัง เป็นรักได้

อยู่ที่ว่าเราจะใช้ความรักนั้นแบบไหน
ใช้ความรักแบบความรักปกติทั่วไป
มันก็มันก็คือความลับปกติ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราแปลเปลี่ยนความรักเหล่านั้น
มันกลายเป็นความอยากได้ความต้องการ

เราเป็นมือที่สามแล้วไปแย่งเขามา
มันคือความรักที่ขมขืนนะ

แสดงว่าเรื่องนี้เหมือนมันยังไม่จบป่ะ

สิ่งบางอย่างที่มันจะมาเพิ่มเติมจากนี้
คือ ผมก็คุยกับเพื่อนคนนี้มาเรื่อยๆนะฮะ

ผมเพิ่งโทรหาเขาตอนก่อนจะเข้ารายการด้วย
ว่าช่วยให้รายละเอียดตรงนี้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ

เฮ้ยไอ้วันนั้นน่ะ ไอ้ไอ้

กับเพื่อนผมคนนี้เขาค่อนข้างลึกลับพอสมควร
หมายความว่า ใช่ ผมก็ นิดนิดนึงแต่ว่านั่นแหละฮะคือ รู้จักกันนะเอาจริง
คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมไม่เห็นแหวน

ถ้าผมไม่เห็นสิ่งที่เขาควักออกมาให้ดูจากจากเก๊ะ
ลิ้นชักวันนั้นก็ ยากที่จะเชื่อ

เรื่องนี้สามารถที่จะให้ให้มุมมองหลายๆด้าน
เกี่ยวกับเรื่องความรักได้เยอะพอสมควร

มันอาจจะมองว่าเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนั้นก็ได้ ใช่
ที่เขาอาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเขา

แล้วอาจจะดูดทรัพย์ดูดกลืนพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เพื่อทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากตรงนั้น
แล้วเอาคนนี้ไปอยู่แทน ก็เป็นได้
หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณสายมนต์ดำ
หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรม

คุณกั๊กไม่ได้มาบอกว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนทำ
แน่นะ เออนะครับ ไม่ใช่นะครับ
ให้ใช้ดุลยพินิษฐ์ของแต่ละท่าน
นั่นคือเรื่องราวของบ้านโลงคู่
คุณกั๊กขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องราวแบบนี้นะ

เรื่องลี้ลับเรื่องคุณสัยมนต์ดำ

อย่าลืมส่งอีเมลมาที่รายการของเราครับ

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
จากนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
ส่วนแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นใคร
ต้องคอยติดตามกันให้ดี
ส่วนสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ รับชมเรื่อง
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ